ผู้ชายคนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายเสื้อวินเทจ

มีพ่อค้าคนหนึ่งขายเสื้อวินเทจ
ก็เลยไปสั่งซื้อสิบตัวเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
เงินจำนวนนี้ไปให้ปรากฏว่าเสียตังค์ฟรี

เดินทางไปที่บ้านของพ่อค้าคนนี้
ทวงเสื้อคืนไปทวงเงินคืนเอาอะไรก็ได้คืนมา
แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายยกพวกมาลุม
รุมค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นว่ายกพวกตีกัน
และที่สำคัญตำรวจก็อยู่ตรงนั้นไม่สลดค่ะ

มึงเจอกูมึงเจอกู

มาก เฮ้ยใครเป็นใครเนี่ยดูไม่ออกเลย นี่มันเกิดจากเรื่องซื้อเสื้อกันจริงเหรอหรือว่าจลาจล เรื่อง
ซื้อเสื้อจริงค่ะ ไอ้เมื่อสักครู่ที่ปุ้ยเล่าไปเป็นเรื่องย่อเดี๋ยว โอ้โห

ไหมคะได้ยินเสียงปืนไหมคะปืนก็มีมีดก็
มาคุณผู้ชมเดือดจริงจริงขนาดว่าตำรวจเนี่ย
คือยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วนะไม่สนใจ

มหานครเมืองหลวงนะคะแขวงทุ่งครุค่ะคุณผู้ชม

อุทิศห้าสิบแปดอะแล้วถาม

ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าตีอายุ ยี่สิบสาม ปี คนนี้ตีเนี่ยเป็นพ่อค้าขายเสื้อยืดแนววินเทจ
ปรากฏว่าตีเนี่ยไปเห็นว่านายดำเนี่ยคือมีการขายเสื้อแบบนี้แนววินเทจเนี่ยผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ก็เลยติดต่อไปที่นายดำผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าขอซื้อเสื้อสั่งไปทั้งหมดสิบตัว
เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วโอนเงินจำนวนนี้ไปให้ปลายทางก็คือนายดำแล้ว
แต่ที่เป็นประเด็นไฮไลท์แล้วก็เป็นท่อนฮุกเลยนะคะ
ดำไม่ยอมส่งเสื้อมาให้ตีตีทำไงร้อนใจค่ะไปแจ้งความไว้ที่สอนอห้วยขวาง
แต่ทั้งร้อนใจและใจร้อน ตอนตอนที่ไปแจ้งความตำรวจยังไม่ได้ทำอะไรไง ครับ
ตำรวจเขาก็ต้องมีการรวบรวมพยาหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ
คราวนี้ตีทำไงตีอยากได้เสื้อคืนค่ะตีก็เลยไปกับแฟนสาว
เดินทางไปถึงที่บ้านของนายดำปรากฏว่าดำไม่อยู่
ดำไม่อยู่บ้านแล้วใครอยู่บ้านคะ น้องสาวของนายดำอยู่บ้าน
น้องสาวแสดงอาการไม่พอใจอันนี้ตีเล่านะคะ
แสดงอาการไม่พอใจที่ตีกับแฟนสาวมาทวงเสื้อถึงที่บ้าน
เพราะฉะนั้นเกิดการด่าทอกันขึ้น
พอเกิดการด่าทอตีบอกว่ากลัวว่าเรื่องมันจะบานปลาย
ก็เลยโทรไปหาที่ตำรวจสอนอทุ่งครุให้มาเป็นกรรมการกลางหน่อย
คือเจรจากลายเกลี่ยค่ะไม่ได้ต้องการที่จะทะเลาะวิวาส
บอกแบบนี้นะอยากได้แค่หนึ่งเสื้อคืนหรือได้เงินคืน
แค่นี้เรื่องก็จบแล้วเดี๋ยวจะไปถอนแจ้งความให้ด้วยนะคะ
แต่ปรากฏว่าจะไปทวงเสื้อใช่ไหมจะไปทวงเงินใช่ไหม
เสื้อก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้สิ่งที่ได้คือเนี่ยค่ะ
ตุ๊บตับกลับมา ตุ๊บตับกลับมานะคะ
หมัดเท้าเข่าศอกแล้วมีมีดมาด้วยนะคะ
นี่แล้วจะบอกว่าน้องสาวของนายดำเนี่ยไปตามผู้ชายในระแวกนั้นเนี่ย
ลุมล้อมทั้งตีแล้วก็แฟนของตีอันนี้เขาเล่านะ
แล้วผู้ชายที่มาลุมล้อมเนี่ยที่มาทำร้ายร่างกายตีเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยค่ะ
คุณผู้ชมสุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็เกิดขึ้นนะคะ
หลังเกิดเหตุตีบอกว่าใครจะไปยอมใครจะไปทน
ไปแจ้งความค่ะแจ้งความเรื่องของการโดนทำร้ายร่างกาย
ที่สอนอทุ่งครุนะคะเพื่ออยากให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตอนนี้คู่กรณีพ่อค้าที่บอกว่าตีโอนเงินไปให้แล้วนายดำ
ยังหาตัวไม่เจอเลยค่ะยังไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหน
เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นแจ้งความไว้สองท้องที่
ก็คือที่ห้วยขวางกับทุ่งครุ
ฝากตำรวจสองท้องที่ด้วยนะคะ ครับ